ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันว่าจริง ๆ แล้ว
น้องควรทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร
เอางี้นะ ในดวงชะตานี้
มีดาวเจ้าเรือนพบกรรมะคืองานเนี่ย
กรรมะเป็นพันธุ แต่เป็นประเกษตร โอ้โห ค่ะ อืม
กรรมะคืองานตามดวงของเขา
เป็นพันธุ ก็แปลว่างานนั้นเป็นงานของครอบครัว
เป็นงานที่ทำเหมือนกับเป็นชีวิต
ไม่ใช่งานนี้คือโอกาสที่เห็นว่าได้โอกาสที่จะทำเงินไม่ใช่

แล้วก็เป็นการดูแลบำรุงสุขภาพแต่ไอ้ตัวที่ลอยเด่นอยู่ในเรือนกรรมะ
ดาวเสาที่น่าสนใจดาวเสาเนี่ยมันแปลว่าการเกษตรกรรม
เรื่องของสมุนไพร เรื่องของพืชมงคล
คือ ดวงของตุ๊กตาเนี่ยแปลกมากนะ ซึ่งคงไม่เคยมีใครบอก
ถ้าตุ๊กตาไปเล่นเรื่องว่านมงคลไม้มงคลเงินสะพรั่งทองไหลมาเงินไหล
แล้วปลูกใส่กระถางที่ดีไซน์โดย ตุ๊กตาอุบลวรรณนะมีลายเซ็นอะไรเงี้ย
แล้วก็ลดด้วยน้ำมนต์เก้าวัดคือแล้วทำให้ดีแล้วมันจะไปได้ไกลมากเลยหนูรู้ไหม
มันจะทำให้เกิดกระแสมันจะทำให้เกิดเป็นกำลัง
เพราะหนูจะต้องทำของแบบมีความเป็นชีวิตธรรมชาติ
มงคลสูงสุดที่สุดก็คือเพชรพลอยทองจิลเวอรี่

อันนี้มันจะทำให้มาจิ้นคือผลตอบแทนเยอะมาก
แต่ข้อแรกเนี่ยมันจะแบบรุ่มดอนไอ้ที่ทำอย่างแรกอะ

มันก็ลุ่มลุ่มลุ่มดอนตามเราเพราะมันเป็นปรา
เข้าใจยัง มันถึงไปขายเห็ดให้เขารวยเอา
รวยเอา เออ อันนั้นของหนูหรือเปล่า
ไม่ใช่ของหนูค่ะแต่ว่าคุณพ่อหนูทานจริง
แล้วก็กลายเป็นแบบว่าเขารวยใช่เขาเขา รวยมากเขารวยแบบ

ตุ๊กตา ตุ๊กตาเกิดวันอาทิตย์ทำให้ดาวสุกเป็นกาลีทำทักษา

เพราะฉะนั้นตุ๊กตาต้อง ไม่ได้ว่าคนรักในปัจจุบัน
มันมีอย่างนี้นะคำว่าคู่เป็นกาลีเนี่ยมันตีความอย่างนี้
หนึ่งมีคู่แล้วมีความทุกข์และเป็นปัญหา
คู่เป็นติ่งเป็นเคราะห์ที่พึงมีมา
มิได้มีสมปรารถนาตลอดไป
แต่มันมีข้อยกเว้นถ้าคู่นั้นมีเคราะห์ซ้ำกรรมซัด
คู่นั้นเป็นพ่อม่ายคู่นั้นเป็นลูกกำพา
คู่นั้นเป็นคนที่มีโรคประจำตัวอย่างใดอย่างหนึ่ง
คู่นั้นเป็นคนอาพับอวาสนาในบางประการที่ถูกกระทำ

พ่อม่ายลูกกำพาถูกกระทำอย่างอายุติธรรม
มาเจอกันมันพอจะแก้ความเป็นกาลีนี้ได้ อืม อื ม
เขาเขาเคยมีครอบครัวไหมเขาเคยอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคย

หนูต้องระวังนะเดี๋ยวจะหาว่าออกราย

มีค่ะ เป็นไตอักเสบค่ะ

แล้วก็เป็นเป็นเป็นเป็นมาตลอดยังไม่หาย

คงอยากถามอย่างคำถามเดียวกับมดดำ

หนูทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพ ตัวเองเท่าไหร่ สุภาพของตุ๊กตา เอง
จะมีอุบัติเหตุไหมเพราะว่าเดินทางบ่อยมาก อืม
ในดวงนี้ดาวอายุตามทักษะเนี่ย

แปลว่า พฤหัสเป็นมรณะแปลว่า
พฤหัสเป็นมรณะแปลว่าไม่ชอบไปหาหมอ

ชอบที่จะเรียนรู้การดูแลตัวเองด้วยตัวเอง
แนะนำคนนู้นคนนี้ตัวเองไม่หาหมอ
เพราะรักษาจะชอบรักษาตัวเองค่ะ
แต่มันมีกลไกในการรักษาที่มันไม่ถูกตามหลักทางการแพทย์
ซึ่งมันอาจจะคิดว่าซื้อยากินเอง
แต่บางทีไม่ครบโดสหรือมีผลต่อเนื่อง
อันนี้ตุ๊กตาต้องศึกษาให้ลึกซึ้ง
รวมถึงการทำในเรื่องของเวชพันธุ์ต่าง
อาหารเสริมต่างที่คนต้องรับประทานด้วย
ว่ามันส่งผลอย่างไรเพราะเดี๋ยววันหนึ่ง
ตุ๊กตาจะมีปัญหาที่ถามว่าคดีความต่อไปจะมีไหม
ก็จะมีก็เฉพาะไอ้เรื่องแบบนี้ ระวังให้ดีนะ
ข้อต่อมาเรื่องของอายุเป็นอลิเนี่ยมันตีความอย่างนี้นะ
อายุเป็นอลิในทางโหนตีได้สองประการหนึ่ง
อายุยืนเพราะอรุเป็นอริไม่เป็นไรเลย
สองอยู่เป็นอลิก็แปลว่าเป็นโรคขี้หมูลาขี้หมาแห้ง
เดี๋ยวเป็นนู่นแต่นิดหน่อยเป็นนี่นิดหน่อยเป็นนั่นนิดหน่อย

แล้วตามดวงเนี่ยจากนี้สองปีต้องอดทน
พอผ่านกลางปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะชิดจะปลอดโปร่ง
แล้วหลังจากเมษายนนี้เป็นต้นไป ตุ๊กตาจะเจริญมาก ค่ะ
หลังจากเมษายนเขาบอกดวงคนไทยจะเปลี่ยน
ใครที่เปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นบ้างฮะ

เนื่องจากมีนาคมเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญคือมุตยูย้ายใช่ไหม
ส่งผลดีต่อคนเกิดราศีกรกฎกับราศีตุล
ราศีกรกฎราศีตุลนะหลังจากสงกรานปีนี้นะ
โอ้โหจะงานเข้าเงินเยอะงานเยอะ

สุดท้ายค่ะให้ตุ๊กตาฝากข้อคิด
ชีวิตเราผ่านมาถึงวันนี้มันผ่านมาได้ความยากลำบากเหมือนกันเนาะ

ก็กำลังใจทั้งหมดที่มีจริงๆเนี่ยอยากบอกคุณผู้ชมว่า
หนึ่งอย่าคิดถึงแต่ตัวเอง
ให้เราคิดถึงพ่อแม่ ถ้าเรายังมีพ่อแม่อยู่ หรือเรามีคนที่เรารักอยู่
อย่างตุ๊กตาเนี่ยตุ๊กตาใช้หลักคิดก็คือ
นึกถึงพ่อแม่แล้วเวลาที่ตาเหนื่อยมากๆตาก็จะมองคนที่เขาแย่กว่าเรา
อย่างน้อยเรายังมีมือมีเท้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอื่นที่เขาลำบากกว่าเรา เขาแย่กว่าเราเยอะ
อย่าคิดว่าเราแย่ที่สุดยังมีคนที่แย่กว่าเรา
แล้วเวลาที่เราทุกข์ใจหรือเวลาที่เราท้อแท้เนี่ย
พยายามคิดนะคะ อย่าไปมองคนที่เขาดีกว่าเรา
เราจะเกิดความรู้สึกอิจฉา เราจะเกิดความรู้สึกว่าทำไมเราแย่
คุณให้มองคนที่แย่กว่าคุณแล้วกำลังใจคุณจะเกิดโดยที่คุณไม่รู้ตัว
ชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้ อย่างชีวิตของแขกรับเชิญคุณผู้ชม
ผ่านมาแล้วทุกรูปแบบ ลงอยู่อยู่ไปในกองอึก็ไปมาแล้ว
แต่เราสามารถเลือก เลือกที่จะทำเลือกที่จะเป็น
แล้วที่สำคัญหัวใจต้องเข้มแข็งด้วยค่ะ
เขาบอกว่าคนเราทุกวันนี้เวลามีปัญหามักจะอยู่กับตัวเอง
เราอยู่กับตัวเองเยอะไปหรือเปล่าเราอยู่กับ social network เยอะไปหรือเปล่า
เราลองถามสิฮะว่าเวลาเราอยู่กับตัวเอง
เราอยู่กับโซเชียลเน็ตเวิร์ก เราหาทางออกกันได้จริงเหรอ?
ลองมีปัญหาแล้วลองเดินออกไปนอกบ้านไปเจอคนสิฮะ
ไม่แน่นะฮะปัญหาเหล่านั้นอาจจะเปลี่ยนจากร้าย
กลายเป็นดีเหมือนดาวของเราในวันนี้ที่ครั้งหนึ่งเจอปัญหา
แต่เพียงแค่คนพิการคนหนึ่งผ่านมาคนคนนั้นสามารถพลิก ชีวิตเขาได้เลยเปลี่ยน
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณมีปัญหาอยู่เราเชื่อว่า
ยังมีคนที่มีปัญหามากกว่าคุณอีกเยอะ
อย่าอยู่กับโซเชียลเน็ตเวิร์กจนหาทางออกไม่ได้ฮะ
ผมเนี่ยนะ เคยมีชีวิตที่ตกต่ำ ก็คล้ายๆกับตุ๊กตานั่นแหละ
แต่ว่าผมมองคนที่สูง แล้วก็ชื่นชมยินดีและให้
เป็นกำลังใจว่าวันหนึ่งเราก็จะมีวันนั้นเหมือนที่เขามี
ถ้าเราดีในวันนี้แล้วก็เลือกมองคนที่ต่ำ
คนที่ลำบากกว่าเราเป็นอุทาหรณ์สอนจิตว่า
คนมันมีหลายแบบทุกวันนี้นะ ไม่ได้มองใครเลย
แค่ลำพังสังขารตัวเองเนี่ยป่วยเจ็บถ่ายไม่ออกก็แล้ว
ก็แย่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็มองตัวเอง
แล้ววันนี้ตุ๊กตาเข้ามาร่วมรายการเนี่ยก็ดูไปหมดครบหมดแล้วนะ
หวังว่าจะเป็นตัวอย่างกับทุกคนได้ก็จะมอบของดีให้ไปคุ้ม

ตุ๊กตาเคยได้ยินไหมอาจารย์ไม่เคยเข้าใจเลยนะ
ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็น ตรีชั่วดีเป็นตราเนี่ย อ่า
แต่ก่อนอะไรกันปากเป็นเอกปากดีที่สุดเหรอ
ปากมันหาเงินไม่ได้หรอกแต่ชีวิตทุกวันนี้หาเงินได้ปาก
ตุ๊กตาก็จะหาเงินได้ด้วยปากถ้าใช้สีพึ่งมหามงคลนี้
เพราะตัวเองก็ใช้อยู่แล้วก็หุงกวนไว้ใช้
ให้พร้อมสาลิกาลิ้นทองนี่ ใส่ไว้ เลยเนี่ย เอาไว้เลยใส่ไว้เลย ใส่ ไว้เลย
แล้วคราวนี้ตุ๊กตาจะเจรจาความอะไรพูดอะไรตุ๊กตาก็เอาเอามือลูบนะ

เออ ใช่ อ๋อ

ลำพังก็พูดเยอะอยู่แล้วจะพูดเยอะกว่า

จะพูดเฉพาะสิ่งที่ควรพูด

ขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะปลาขอบคุณค่ะขอบคุณ ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการทอล์กทะลุดาว

วันพฤหัสบดีเวลาสี่ทุ่ม
ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง

คนเราเนี่ยทุกวันนี้จะสามารถลดอายุตัวเองไปยี่สิบปี

อยากเห็นหน้าจริง ๆ ที่หลังจากทำมาแล้วเป็นไงฮะ ได้ฮะก็โอเค
อีกอีกจะยุบลงเยอะ
วันที่ตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะต้องทำทั้งหน้าเลยอะ
เปลี่ยนหน้าอย่างนี้เขาเปลี่ยนดวงด้วยไหมฮะพ่อหมอลักษณ์
มันมีคนมากมายในประเทศนี้และในโลกนี้ ที่ก็ทำแบบนี้
แต่มันก็แค่เงียบไป
เมื่ออายุมากดาวเสาราหูเล็งดวงชะตาพฤหัสร่วมอาทิตย์
คือดวงชะตานี้เป็นเวลาที่ใช่

พฤหัสบดีเป็นเกษตรสี่เนี่ยมันชัดเจนลูกสี่คน
ลูกสี่เมียหนึ่งใช่ไหมคะไม่ใช่ เมียเมียเท่าไหร่คะ ครับ ไม่ไม่เรียนไม่เรียน
ตามดวงเนี่ยนะ มันต้องมีสักสองสามสี่นะ